หนังสือเรียนอุปกรณ์การเรียนการสอนล่าสุดเขาบอกว่าขาดทุนสะสมมา
คนทีเดียวนะครับกรณีมีคำสั่งขององค์การค้าของสกสคที่
ทับสองพันห้ามร้อยหกสิบสาม เรื่องเลิกจ้างพนักงานเจ้าหน้าที่องค์การค้าของสกสค.
จำนวนเก้าร้อยหกสิบเอ็ดคนระบุว่าด้วยองค์การค้าของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริม
สวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาองค์การค้าของสกสค.
เป็นองค์กรจัดหาผลประโยชน์ให้แก่องค์การค้าของสกสค.
มีหน้าที่บริการส่งเสริมอำนวยความสะดวกในการจัดระบบการศึกษาของชาติ
ในด้านการพิมพ์หนังสือเรียนเอกสารการศึกษาผลิตอุปกรณ์การศึกษาต่าง
ประสบกับภาวะการขาดทุนต่อเนื่องมานานเป็นเวลามากกว่า สิบห้า ปี
การค้าของสกสคมีความจำเป็นต้องเลิกจ้างพนักงานเพื่อปรับปรุงอัตรากำลัง
และผลประโยชน์ตอบแทนขององค์การค้าของสกสคให้สอดคล้องกับภารกิจ
จึงให้เลิกจ้างเจ้าหน้าที่ทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ราย
โดยให้สิทธิประโยชน์ตามที่กฎหมายกำหนดมีผลตั้งแต่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
แล้วก็มีรายงานด้วยว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ทั้งหมดนั้นทราบประกาศนี้หลายคนครับ
เพราะว่าก็เสียใจทำงานมานานแล้วก็ยังยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้
นะครับมีผลวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะครับ